ที่อ่างทองนี่ก็ยังท่วมอยู่ แล้วมีบ้านหลังหนึ่งเขาอยู่กันสองแม่ลูก ค่ะ
น้ำยังไม่ลดเลย ไฟไหม้อีกนะฮะ ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่ฮะ เป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่สี่ตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
คือรอบรอบบ้านเนี่ยน้ำยังท่วมขังอยู่สักสามสิบเซนติเมตร แต่นู่นฮะด้านในนี่ไฟไหม้บ้านนะครับ
ที่บ้านอยู่กันสองคนแม่ลูกครับ คุณแม่นี้อายุสี่สิบสามนะฮะ
ชื่อคุณกรวิพาลูกสาวอายุสิบสองนะฮะ ตอนนั้นต้องตะเกียกตะกายนะครับ
ฝ่าเปลวเพลิง เพื่อจะออกมาด้านนอก
แม่นี่ถูกไฟคลอกเต็มตัวเลยนะฮะตั้งแต่ศีรษะมาถึงแผ่นหลังนะครับ
ส่วนลูกสาวเนี่ยถูกไฟไหม้ที่เท้าทั้งสองข้าง นี่กู้ภัยก็มาช่วยกันดับเพลิงนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกันใช้เวลาอยู่สามสิบนาทีก็ควบคุมเพลิงได้
คุณกริภาที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุนอนอยู่ในบ้าน
มีเสียงระเบิดดังขึ้น แล้วก็มีเพลิงลุกไหม้ตามมาอย่างรวดเร็ว
ก็รีบพาลูกเนี่ยหนีออกมาจากบ้าน คาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะฮะ
นี่เพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านบอกตอนที่เพลิงไหม้เนี่ย
เพลิงลุกไหม้อย่างน่ากลัวมาก เนี่ย ภาพแบบนี้ฮะ
คือเห็นแต่ไฟจนแทบมองไม่เห็นตัวบ้าน
สอบกันอีกครั้งนะฮะโชคดีที่พ่อแม่กับลูกก็หนีกันออกมาได้